มีการวิเคราะห์เรื่องนี้ออกมาด้วยนะคะสำหรับกรณีของอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ
ครับ โดยเป็นคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะคะมีการโพสต์แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยนะคะ
โดยบอกว่าการที่มีคลิปหลุดออกมาเนี่ยเกิดจากเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวค่ะ
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าอดีตผู้กำกับโจ้ดูแลคนในโรงพักอย่างดีแบ่งผลประโยชน์
ไม่ได้เกี่ยวกับคุณธรรมแต่มันเป็นเรื่องของคุณเงินมากกว่า
เพราะขณะอดีตผู้กำกับโจ้พูดวลีบอกว่าผมอโหสิกรรมให้กับคนปล่อยคลิป
จากประสบการณ์ของผมแบบนี้แสดงว่าทนไม่ไหวแล้วลูกน้องทนไม่ไหว
ต้องการเอาผู้กำกับโจ้ลงจากตำแหน่งออกมาแฉใช้คำว่าเมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัว

ก็เรื่องเงินแหละครับเรื่องเงินแน่นอนในสมัยก่อนเนี่ย
การจ่ายเงินซองพวกนี้เนี่ยนะเป็นว่าธุรกิจสีเทานะ
ยังไม่ใช่ธุรกิจสีดำแบบยาเสพติดก็จะจ่ายตั้งแต่ร้อยตีร้อยโทร้อยเอก
นะอย่างผมจ่ายร้อยตีห้าร้อยร้อยโทพันหนึ่งร้อยเอกพันห้า
ถ้าเป็นสารวัตรห้าพัน มีธุรการปราบปรามนะจราจร
สืบสวนสอบสวนครบหมดฮะแล้วยังมีกองกลางด้วย
ของกลางโรงพักไว้สำหรับจ่ายพวกค่าน้ำมันค่ากาแฟค่าใช้จ่ายต่างๆ
กีปาถะ ได้ครบทุกคนอย่างนี้ happy แต่ไอ้โจ้มา ได้ครบทุกคน
เนี่ยมันจัดการเปลี่ยนระบบคือเอาทุกอย่างมาอยู่กับตัวมันเอง
อ่าทุกคนมาส่งมาตัวมาแล้วมันเป็นคนจัดสรรถ้าอย่างเงี้ย
ลูกน้องกินเข็นผักเข็นหญ้ากิน คนอย่างไอ้โจ้เนี่ยถ้า
ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันเติบโตนะ อืม
มันตรงเลยล่ะหน้าตาท่าทางบุคลิกวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่

การใช้วิธีทรมานเพื่อเค้นสอบผู้ต้องหา

ยิ่งเป็นสพมนครสวรรค์ใจกลางเมืองแบบนี้

เชื่อว่าอดีตผู้อำกับโจ้น่าจะทำจนเป็นนิสัยแล้ว

ยังไงผู้อำกับโจ้ไม่น่าหลุดคดีนี้

และประเทศไทย กูทำเอง กูถามมึงหน่อยมึงบ้า
สั้นๆเลยอย่าไป เชื่ออะไรดราม่าที่
จะมาโอ้ยร้องขอชีวิตนะ อ่าช่วยผมด้วย ไม่มีหรอกครับ

อย่างนี้จนเป็นนิสัย กูทำเอง มึงจะอารมณ์ร้าย
สั่งลูกน้องไอ้ลูกน้องมึงมึงไปยิงไอ้นั่นดิ ถามหน่อยมึงกลัวผู้กำกับมึงเลยต้องไปทำ
ให้ความเป็นธรรม ความเป็นธรรมได้ยังไงถ้าเกิดมึงไม่ทำตามในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
โดยส่วนตัวผมผมเชื่อว่าไอ้นี่ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดไปขึ้นศาลได้
เหตุผลของผมก็เพราะว่า ไม่มีมันมาเสียดีกว่า อืม ไม่มีมาเสียดีกว่า เพราะการที่มันมาเนี่ย ครับ
มันหนึ่งภาพลักษณ์ของตำรวจ นะผมไม่รู้มันหนีไปหรือว่ามันโดนจับได้
ผมไม่รู้นะ แต่ไอเนี่ย มันหายไปจะดีกว่า
ส่วนประเด็นเรื่องของการเอาคลิปจะไปตบทรัพย์อดีตผู้กำกับโจ้อีกที
เรื่องนี้คุณชูวิทย์ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงแต่ต่อให้มีจริงก็คงทำไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่าหลักฐานในกล้องวงจรปิดเนี่ยภาพมันชัดมากนะคะแล้วก็เชื่อว่า
พบตรจะไม่ปล่อยให้ภาพลักษณ์องค์กรตำรวจเสียหายจะกู้ภาพลักษณ์กลับคืนมาให้ได้
ด้วยการลงโทษหรือว่าดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ครับ